คุณผู้ชมฮะเป็นดราม่าเมื่อวานนี้เรื่องของดาราสาวชื่อเล่นปอปลา
แล้วก็ชื่อจริงออ่างเขาเปิดเผยตัวแล้ว
ผู้จัดการบอกแล้วหมายถึงแป้งออนจีลานี่แหละ นะ ครับ
นะครับคือ เขา ไปกินอาหารกัน ที่แบบโรงแรม ร้านระดับมิชลินสตาร์
ปรากฏว่ามีการตักตักอาหารแล้วไปกระเซ็นโดนผู้หญิงที่เขาลงคลิปเนี่ย
แล้วเป็นชุดขาวแล้วเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะ
ลองลองดูคลิปติ๊กต๊อกเขาหน่อย
ชื่อเล่น ปอปา ชื่อจริงออ่าง
ชีหันมาขอโทษพี่แหละหันมามองหน้าพี่ประชันกันห่างกันประมาณฟุตหนึ่ง
พี่ก็มองหน้าชี ในใจก็มองหน้านะว่าเอ๊ะคนไทย
โอเคพูดภาษาอังกฤษในใจคิดนะ ในใจก็คิดอีกเอ๊ะเป็นดาราหรือเปล่านะ
แต่ในใจเราก็คิดจะไปทักชีไม่ทักดีกว่า

ตอนแรกพี่ก็เฉยไปนะสักสองสามวิ
ห้าวิแล้วขี้ทีเราแก่แล้วปล่อยเขาด่าข้างเดียวคงไม่ได้แน่

พี่ตอบไปอย่างนี้มันก็เลยพูดใหม่

แต่เราไม่ตอบเลยนะเพราะรู้สึกเสื้อผ้าฉันเลอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เป็นการที่เอาเรื่องมาเล่าแล้วก็ตอบโต้แบบไฟแลบเลย
เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าไปรับประทานอาหารระดับมิชลินสตาร์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับ

ระหว่างดาราสาวตักอาหารก็เห็นคุยเล่นอยู่กับคนที่มาด้วยกัน

มาโดนเอาเสื้อสูตร

อึ้งไปตอบสวนไปเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันที่เธอพูดเมื่อกี้
ยอมรับว่าดาราสาวเอ่ยขอโทษจริงแหละ
แต่เธอบอกว่ามันไม่ใช่การขอโทษด้วยความจริงใจ

ควรจะมาถามถ่ายแสดงความจริงใจหน่อยไหม
แล้ว ที่สำคัญ คือไม่มี สิทธิ์ที่จะมาด่า หรือมา แสดงกิริยาแบบ นี้ใส่โอ้ โห เธอ ค่อนข้าง จะร้อน ทีเดียว งานนี้โลก ออนไลน์ก็ถอดรหัสกันไม่ ต้อง ถอดนาน ครับมี ความเคลื่อนไหวจาก ผู้จัดการ ส่วนตัวของคุณแป้งออนจิราแล้ว บอกว่า ที่โรงแรม เจอดาราคนหนึ่ง ชื่อเล่นว่าปอปาชื่อจริงชื่อ ออ่าง ตอนตักอาหารก็มัวแต่ เล่น คิกคักคิก คักอาหารกระเด็น มาโดนเราหล่น เวลามาหล่นมันก็ลากลงมาตรงนี้แล้ว ก็ลงมาตรงนี้เพราะเราใส่ชุดสีขาวด้วยลงมาตรงนี้มองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แป้งได้รับรู้นะครับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นแล้วล่ะ
แล้ววันเกิดเหตุแป้งก็ขอโทษคู่กรณีแล้วถึงสองครั้ง

เคลียร์อะไรฮะเคลียร์เรื่องคดีที่โดนโกงเงินสามล้านบาทก่อน
เดี๋ยวถ้าบายใจเมื่อไหร่
จะมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งเร็วนี้ครับ